เอาไปดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่า
เห็นบอกว่าไล่บี้ลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้
แต่ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพหลุดจะบอกว่าฮาก็ฮาที่สายตาของพีช
แต่ว่าสะดุดมองข้ามสายตาไปดูหุ่นเขาซะก่อนนี่
นี่ดิฉันเนี่ยมองขอบกางเกงเลยนะอยากรู้ยี่ห้อ

แชร์กันเยอะเลยกับภาพของพีชพัชระนะคะ
คือไปออกกำลังกายที่ฟิตเน็ตแห่งหนึ่ง
เทรนเนอร์ของพีชเนี่ยเป็นคนสแนปเอาไว้
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ซีเรียสนะที่รูปหลุดออกไป
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือนะตอนนี้ภูมิใจรูปร่างของตัวเองมาก
สัดส่วนของพีชพัชระตอนนี้เอวยี่สิบแปดนิ้ว
บอกแค่เอวนะแล้วก็บอกน้ำหนักมาว่าหกสิบ

ยังไงดีพีชพัชระไปฟังจ้า

พยายามไปเรื่อยลงไปเรื่อย

ยังยังยังมันยังไปได้ดีกว่านี้เราทำได้เยอะกว่านี้ฮะ